สาวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะเลิกงานขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ไปประสบอุบัติเหตุลักษณะของการประสบอุบัติเหตุคือไปตกท่อระบายน้ำค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะและก่อนที่จะมาเสียชีวิตที่ตรงจุดนี้เพื่อน
ที่จะจัดงานวันเกิดให้เลยนะคะ ให้คุณผู้ชมดูคลิปงานวันเกิดของเธอ

นี่เป็นงานวันเกิดนะคะก็มีเค้กแล้วก็ปักเทียนให้เป่า
เป็นงานวันเกิดของนางสาวอาริยาใจหงอายุยี่สิบเอ็ดปี
หลังเสร็จงานนี้แล้วเธอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะคะ
แต่คาดว่าจะไปชนกับเหล็กและปูนที่อยู่บริเวณขอบท่อระบายน้ำ
ซึ่งถูกเปิดอยู่บนถนนหมู่บ้านวะวโรชาตำบลบ้านเพลียงอำเภอบางบ่อ
จังหวัดสมุทรปราการค่ะรถจักรยานยนต์ล้มเลย
ส่วนคนขี่ตกลงไปในท่อระบายน้ำเสียชีวิต เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาพบว่ามีแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณศีรษะ
ใกล้กันพบเค้กวันเกิดหนึ่งก้อนคาดว่าจะเป็นเค้กก้อนเดียวที่เพื่อนซื้อให้
ซึ่งอยู่ในคลิปนั่นแหละเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของเธอพอดีค่ะ
สอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน
ขี่ไปตามถนนเส้นนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมท่อระบายน้ำเป็นทางยาว
แต่ไม่มีป้ายเตือนไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอ
มีเพียงเสาสีขาวแดงต้นเล็กๆวางกั้นแนวฝาท่อแต่ละจุดเท่านั้น
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะไม่ทันสังเกตทำให้เกิดอุบัติเหตุ
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกตัวผู้รับเหมามาสอบสวนเพราะเข้าข่ายความผิดกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะนี่แหละค่ะ
เรื่องของการซ่อมท่อซ่อมถนนต่างๆ
คุณซ่อมตอนกลางวันเขาก็เห็นไงทุกคนผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็น
แต่เนี่ยซ่อมกลางคืนมันน่ากลัวแบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนายอนันตพรรำพึงดีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์จอดเสียหลักอยู่ปากท่อที่กำลังก่อสร้างอะ
พอตรวจสอบเข้าไปดูอ้าวมีคนตายตกอยู่ไปในท่อรีบโทรแจ้งกู้ภัย
ส่วนบาดแผลที่ศีรษะคาดว่าน่าจะไปฟาดเข้ากับปากท่อและเห็นเค้กที่เละอยู่
คนที่ไปพบศพเขาบอกสงสาร แทนที่วันที่เป็นวันเกิด
แทนที่จะมีการสังสรรค์มีความสุขกลับกลายเป็นวันตาย
เชื่อว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ด้วยนะคะเพราะบริเวณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ไม่รู้ว่าการไปซ่อมแซมท่อตรงนั้นบริษัทรับเหมาขอเจ้าที่หรือยังค่ะ
อาถรรพ์อยู่ครับอายุไขด้วยมั้ง วันเกิดวันดับ
พอดีวันเกิดเขาด้วย แล้วก็บางทีก็พอดีแหละไปเจอปู

ค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะคะ มาดู